สำหรับปัญหาเด็กแว้นรวมตัวกันแข่งรถตามจุดต่างนะคะ
หลายพื้นที่จะมีข่าวนี้เกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะคะ
ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะที่ถนนบางปะอินบางบัวทองค่ะ
กลุ่มเด็กแว้นกว่า สามร้อย คันนะคะรวมตัวกันประลองความเร็วค่ะ
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะทั้งมลภาวะจากเสียงดังนะคะ
รวมทั้งทำให้รถติดยาวหลายกิโลเมตรค่ะ
ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้ากิโลเมตรที่ห้าสิบห้าค่ะ
เส้นทางบางปะอินบางบัวทองตำบลคลองพระอุดมอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
ถูกปิดตายชั่วคราวนะคะเพราะว่ามีกลุ่มเด็กแว้นพร้อมรถจักรยานยนต์กว่าสามร้อยคัน
ปิดถนนกันเพื่อที่จะประลองความเร็วค่ะก็ส่งผลให้ผู้ใช้รถใช้ถนนไม่สามารถสัญจรได้
รถติดเป็นทางยาวหลายกิโลเมตรค่ะซึ่งเบื้องต้น
ประสานไปยังตำรวจในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้วเนื่องจากเห็นว่าเป็นการท้าทายอำนาจคสช.
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านค่ะ แต่ว่าเวลาผ่านไปกว่าสองชั่วโมงนะคะ
ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์นี้ โดยกลุ่มเด็กแว้นทั้งหมด
ปิดถนนแล้วก็ประลองความเร็วกันแบบไม่สนใจผู้ใช้รถใช้ถนนเลยนะคะ
สำหรับสภาพรถจักรยานยนต์ทุกคันเป็นรถแต่งซิ่งค่ะขี่สลับกันไปมาบนถนนสายบางบัวทองบางปะอิน
จนถึงถนนลาดหลุมแก้วบางบัวทอง โดยมีรถกระบะและรถเก๋งคอยดูต้นทางให้กลุ่มเด็กแว้นกลุ่มนี้ค่ะ